ด้วยเรื่องของอุบัติเหตุกันเลยนะคะที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีอุบัติเหตุรถเก่งนะคะอยู่ดีพุ่งไปชนรถกระบะ
กระบะเขาจอดอยู่ริมทางแล้วท้ายรถกระบะเนี่ย
ก็มีแรงงานพม่าเขานั่งเล่นกันอยู่ท้ายรถกระบะห้าคน
รถเก๋งพุ่งมาชนท้ายเขาคนงานที่เขานั่งอยู่หลังรถกระบะ
ก็กระเด็นกระดอนกันไปคนละทิศคนละทางเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ
แล้วคนขับรถเก๋งยอมรับว่าก่อนหน้านี้เสพยามาค่ะ
คาดว่าหลับในค่ะแล้วก็ไปตรวจสอบในรถเก๋ง
ก็มียาเสพติดจริงมีทั้งยาบ่ามีทั้งยาไอซ์
มีทั้งอุปกรณ์เสพยาเสพติดเนี่ยทำให้คนที่เขาไม่รู้อิโนอิ

ตำรวจสพนาจอมเทียนและกู้ภัยมูลนิธิ
สว่างโรจนธรรมสถานไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นหน้าร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง
ในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
อยู่บนทางเท้าสภาพหน้ารถคือพังยับนะคะ
ท้ายรถเก๋งพบชายชาวพม่าอายุสี่สิบเจ็ดปี
ถูกชนขาขวาขาดอาการสาหัสนอนอยู่ริมถนน
แล้วก็มีเด็กชายอายุสามขวบได้รับบาดเจ็บ
ก็เจ็บหนักเหมือนกันนั่งร้องไห้อยู่ข้างด้วยอะค่ะ
ภาพเมื่อสักครู่นี้นะฮะจะเห็นว่าหนูน้อยคนหนึ่ง
ที่นั่งอยู่ข้างพ่อที่บาดเจ็บนอนอยู่กับพื้น
ใช่ แล้วก็เนี่ยสุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าอาการหนักขาขาดเลยในจุดเกิดเหตุตรงนี้
ครับใกล้ใกล้กันค่ะรถกระบะฟอร์ดสีน้ำเงินจอดอยู่นะคะ
สภาพท้ายรถคือถูกชนพังยับเลย
คนงานชาวพม่าได้รับบาดเจ็บอีกสามคนนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าผู้ชายที่ขาขวาขาด
สุดท้ายเขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุพบนายมนตรีขำทองอายุสี่สิบปี

ไหนแต่ยืนอยู่แบบเมาเมาอะค่ะยังเมาอยู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นในรถเจอยาบ้าหนึ่งเม็ดเจอไอซ์สองถุงน้ำหนักหนึ่งกรัมกว่า
ซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายสีแดงแล้วก็มีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดสองชุด
อยู่ในช่องเก็บของข้างประตูรถเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นเลยว่ารถกระบะฟอร์ดเนี่ยนะขับมา
จอดอยู่หน้าร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นคนขับ
และลูกชายอายุสามขวบรวมถึงคนงานพม่ารวมแล้วทั้งหมดนี้นะคะห้าคน
พอจอดรถเสร็จเขาไปนั่งอยู่ท้ายรถกระบะค่ะครับจู่จู่นายมนตรีขับรถเก๋งมา
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าขับมาเร็วมากนะคะพุ่งชนท้ายรถกระบะแบบแรงมาก
ที่เขานั่งกันอยู่ท้ายรถกระบะห้าคนเนี่ยกระเด็นกระดอนตกคนละทิศคนละทางจนได้รับบาดเจ็บ
นายมนตรีคนขับรถเก๋งสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเสพยาไอซ์แล้วขับรถจะขับรถกลับบ้าน
แต่มาถึงจุดนี้หลับค่ะ หลับในก็เลยพุ่งไปชนท้ายรถกระบะอย่างจัง
ก็น่าจะเมาหนักมากอะ ขับรถชนเขาแล้วเนี่ยชนแบบแรงเนี่ยนะ
ยังเมาอยู่เลยอะ ยังแบบไม่ได้ตื่นไม่ได้ฟื้นอะไรขึ้น โอ้โห
ยังเมาอยู่เลยนะคะแต่ว่าช่วงจังหวะที่ชนคือวูบหลับไปอืม
พอตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแน่นอนปัสสาวะเป็นสีม่วง
ก็แจ้งข้อหาเสพแล้วขับนะคะมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพโดยผิดกฎหมายนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตครับ
ก็ต้องส่งไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ อืม อืมอ่า
เพราะยาเสพติดแท้ ใช่ค่ะ